พร้อมกับพาตัวไปทำแผนประกอบคำ

บอกว่าทำไปเพราะว่าแค้นแม่ยายนะครับ
แล้วก็ก่อนก่อเหตุก็เสพยาบ้าเข้าไปด้วย
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เพียงได้รับรู้ว่าลูกสาวออทิสติกวัย สิบเอ็ด ขวบ

สร้างความเจ็บปวดใจให้กับผู้เป็นแม่
ซึ่งหนักหนาเกินกว่าจะทานทน
ซ้ำเติมอาการป่วยจากหลายโรครุมร้าว
ขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทำให้เธอน้ำตาซึมตลอดเวลาด้วยความตกใจ
รักคนกับความเสียใจอย่างมาก
คาดคิดว่าสามีที่อยู่กินกันมาถึงเก้าปี
จะทำร้ายลูกของเธอได้ลงคอ
เขามาก จะดำเนินการไงต่อ จับ ก็คือจะให้ถึงที่สุดใช่ไหมครับ
อยากจะรู้ว่ามาทำลูกทำไมอะ
ไม่ต่างจากความรู้สึกของผู้เป็นตา
เลี้ยงดูหลานสาวคนนี้ด้วยความรักมาตั้งแต่เกิด
ไม่เพียงเสียใจแต่แค้นใจ
เพราะปกติไม่เคยไว้ใจให้ไปรับหลาน
แต่มาอ้างว่าจะพาไปพบแม่
ผู้เป็นยายจึงยินยอมให้ไป
นอกจากนี้ตายังเปิดเผยว่าแม่ของเด็ก
ก็เป็นลูกเลี้ยงของตาเช่นกัน
แต่ไม่เคยคิดทำร้ายคนในครอบครัว

แต่ผมไม่รู้ว่าเขาแฝงหัวใจอะไรอยู่ในร่างกายเขา

ไม่มีวี่แววที่จะเป็นคนร้าย
ส่วนการดำเนินคดีหลังตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรีจับกุมตัวนายชัยยุทธคงเจริญผู้ต้องหา
ระหว่างนำสมุดบัญชีของภรรยาไปเบิกเงินที่ธนาคาร
จากการตรวจค้นเบื้องต้นพบยาบ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงสิบเมตรครึ่ง
ก่อนคุมตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ทันทีที่มาถึงพนักงานสอบสวนคุมตัวไปสอบปากคำทันที
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
โดยนำตัวเด็กมาจากโรงเรียนล่อลวงว่าจะพาไปพบแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
จากนั้นในวันรุ่งขึ้นแทนที่ผู้ต้องหาจะพาเด็กไปโรงเรียน
กลับนำไปบ้านร้างในจังหวัดสมุทรสาครเพื่อกระทำชำเราและกักขัง
แต่เมื่อพบว่าเด็กหมดสติเพราะเสียเลือดมากจึงนำขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่ออกมาขอความช่วยเหลือจากรถแท็กซี่ที่จอดติดสัญญาณไฟจราจร
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร คือตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรหรอกพูดไปยังไงมันก็ไม่มีใครฟังอยู่ดีครับ อยากอยากจะขอโทษอยู่ครับ อยากพูดกับน้องครอบครัวของน้องว่าไงบ้าง ที่ถ้าไปได้ผมอยากไปหาน้องเฉย แต่ยกเว้นแม่แจ้วนะครับผมไม่ไปครับ ผมพูดได้แค่นี้ครับ ทำไมพี่
เมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นตำรวจคุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุทั้งสิ้นสามจุด
ขณะที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ลงพื้นที่
เปิดเผยว่าผู้ต้องหาสารภาพว่าได้เสพยาเสพติดก่อนลงมือก่อเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ชนวนในการก่อเหตุยังไม่ชัดเจน
แต่พบว่ามียาเสพติดเป็นตัวขับเคลื่อนและความบอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจของหนูน้อยคนนี้
ต้องใช้ระยะเวลาอีกนานเท่าไหร่ในการเยียวยา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน